ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ
ดาวพระรหัสบดีจะมีการย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนะคะ
ส่งผลทำให้สี่ราศีได้แก่ชาวราศีกุมชาวราศีเมษ
ชาวราศีเมทุนและชาวราศีสิงศ์นะคะ
ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะถ้าใครทำการค้าการขายนะคะเรียกได้ว่าการค้าขายจะดีนะคะ
ส่วนของที่เราจะนำมาไหว้รับดาวพระราชสบดีนะคะ
ก็อย่างแรกค่ะพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะเราจะใช้ทั้งหมดคนละหนึ่งพวงค่ะ
จากนั้นนะคะให้เราเตรียมเป็นผลไม้นะคะที่มีรสหวานและมีสีเหลืองนะคะจำนวนห้าอย่างค่ะ
ของหวานเราก็จะใช้ทั้งหมด ห้า อย่างเช่นกันค่ะ จะต้องเป็นสีเหลืองแก่ทั้งหมดนะคะ
เทียนนะคะจะต้องเตรียมทั้งหมดหนึ่งคู่ ธูปเตรียมทั้งหมดห้าดอก เตรียมน้ำเปล่าทั้งหมด
ห้าแก้วการตั้งโต๊ะเพื่อไหว้รับดาวพระฤหัสบดีนะคะเราควรที่จะไหว้ตั้งโต๊ะกลางแจ้งค่ะ
หันหน้าโต๊ะไปทางทิศตะวันตกเมื่อถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะคะ
ให้เราจุดทูปทั้งหมดห้าดอกท่องนโมสามจบจากนั้นท่องคาถาอิติปิโสแปดทิศ
เพื่อเป็นการบูชาดาวพระฤหัสบดีค่ะหลังจากที่ธูปใกล้จะหมดให้เราลาของไหว้และนำมาทาน
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเราค่ะหากใครที่ไม่สามารถตั้งโต๊ะไหว้รับดาวพฤหัสบดีแบบนี้ได้นะคะ
ก็สามารถใช้วิธีอื่นทดแทนได้ค่ะเช่นในเรื่องของการตักบาตรพระห้ารูปนะคะ
การไหว้พระห้าวัดการไหว้พระปางสมาธิหรือว่าการปล่อยสัตว์ห้าตัวก็สามารถทดแทนได้เช่นกันค่ะ
เคล็ดลับในการเสริมดวงชะตาในวันที่ดาวพระราชสบดีมีการโยกย้ายราศีนะคะ
ในวันนั้นคุณควรที่จะใส่เสื้อโทนสีน้ำตาลหรือว่าสีส้มเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
และเลขที่มีความสำคัญกับดาวพระฤหัสบดีนะคะก็คือเลขห้าและเลขสิบเก้าค่ะ
เวลาที่เราจะทำบุญนะคะให้เราทำบุญลงท้ายด้วยเลขห้าหรือเลขสิบเก้านะคะ
และนี่คือเคล็ดลับการไหว้รับดาวพระราชสบดีเพื่อให้การค้าการขายของเราปังสุดๆจากหมอไก่พอพาทินีค่ะ